กันที่ความสวีทสวีทกว่านี้ไม่มีแล้ว

บูมกิดกล้องกับกิฟต์ตราพดาจ้า

ใครที่สดอยู่ดูข่าวนี้จับหัวใจเอาไว้นะ

บอกว่าจากวันนั้นที่เดินสวนกันโดยบังเอิญ
สบตากันครั้งแรกจนมาถึงวันนี้สิบปีแล้ว
ยินดีที่ได้รู้จักเต้าความรัก
หวานมาก
โชว์รูปคู่โมเมนต์น่ารักตอนอยู่ด้วยกันอีกเพียบเลยนะคะ
คู่นี้หนุ่มบูมกิดกล้องเนี่ยเปิดใจกับเราว่า
รักของเขากับดาราสาวรุ่นพี่กิฟต์ดราพดา
เป็นเหมือนรักแรกพบเลยตามที่เขียนทุกอย่างเลย

จะรักกันมาได้นานขนาดนี้
คือตอนแรกหลายคนก็บอกว่าแหมรักวัยรุ่น

ท้ายที่สุดใช่สิบปีแล้วก็เขาฝ่าฟันกระแสอะไรต่างมามากมายด้วยกัน
ส่วนข่าวดีวันวิวาค่ะหนุ่มบูมชี้แจงว่าน่าจะเป็นปีหน้าเลย
เพราะว่าตอนนี้ได้เลิกนะคะไปขอเลิกแต่งกับพระอาจารย์ที่สนิทมาแล้วด้วย
แล้วก็มูเตลูขอพรให้รักครั้งนี้สมหวังครองคู่รักกันตลอดไปด้วยค่ะ
ก็มีบ้างครับตามที่ต่างทั่วไป
ยังไม่ใช่ปีนี้แน่นอนเพราะว่าอย่างที่บอกว่า
เราก็ดูเลิกทุกปีทุกแบบหกเดือนอะไรอย่างนี้
ซึ่งช่วงนี้ก็ยังไม่มีแล้วก็ตอนนี้บูมถ่ายละครอยู่สองเรื่องด้วย
มันก็ไม่มีเวลาจริงแต่ว่าเดี๋ยวก็จะอัปเดตให้ฟังเรื่อย
ก็อาจจะเป็นปีหน้าหรือกลางปีหน้าอะไรอย่างนี้ก็
ถ้าไปดูเลิกแล้วมีเลิกเดี๋ยวมาบอกครับ
อยากให้มีบูมสักหลายคนนะ
สาวบอกว่าผู้ชายแบบนี้มันอบอุ่นโรแมนติก
แฟนแบบรักเดียวใจเดียวมันสุดยอด
จำได้นะว่าก่อนหน้านี้นะคุณกิฟต์เขาป่วย

ดูแลทั้งเรื่องของร่างกายแล้วก็ดูแลทั้งเรื่องของจิตใจด้วย
สุดยอดมากเลยอยากให้มีหลายคนอย่างที่เชอรี่บอกนะ
เออเนี่ยนะคนเขาเป็นคนรักกันนะ
ขอให้ดูแลกันไปเท่านี้เนาะไม่หวือหวาน
แต่ว่าขอให้ดีเรื่อยแบบนี้นะคะ
เคาะวันแต่งได้วันไหนบอกบันเทิงไทยรัฐด้วยนะคะ